สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้สถานการณ์ฟ้าฝนในเมืองไทยต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
เพราะว่ามีรายงานนะครับว่าหลายจุดตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้ยังมีฝนตกทั้งวันทั้งคืน
และแน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปหลายพื้นที่โดยเฉพาะอีสานตอนล่างนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ในระยะนี้เองถ้าหากคุณผู้ชมติดตามข่าวสารพยากรณากาศอย่างต่อเนื่อง
เรามักจะได้ยินคำว่าหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งหย่อมหล่อมนี้เองทำให้เกิดฝนตกชุกเกิดขึ้นนะครับ
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหย่อมหย่อมนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับว่ามีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงอย่างไร
จึงสามารถที่จะทำให้เกิดฝนตกเกิดขึ้นได้
เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าบริเวณความกดอากาศต่ำที่เราได้ยินกันบ่อยๆในระยะนี้นั้น
ก็คือบริเวณที่มีค่าความกดอากาศต่ำกว่าบริเวณโดยรอบนะครับ
เกิดจากการที่มวลของอากาศได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์
มวลอากาศร้อนลอยตัวขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศนะครับไปถึงจุดจุดหนึ่งที่มีอากาศเย็น
จึงทำให้เกิดการควบแน่นกลายเป็นกลุ่มเมฆและกลุ่มเมฆฝนตกลงมาในพื้นที่ดังกล่าวครับ
โดยถ้าหากยอมความกดอากาศต่ำก่อตัวในบริเวณซีกโลกเหนือ
จะมีลักษณะการดูดกระแสลมเข้าสู่จุดศูนย์กลางแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับ
และถ้าหากก่อตัวขึ้นในบริเวณซีกโลกใต้ก็จะมีการดูดกระแสลมเข้าสู่จุดศูนย์กลาง
ในลักษณะตามเข็มนาฬิกาและแน่นอนครับถ้าหากหย่อมความกดอากาศต่ำนี้
เกาะตัวในทะเลและมีกำลังแรงมากสามารถที่จะกลายเป็นพายุได้ต่อไปนะครับ
ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยนะครับ พบว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการสลายตัวของพายุ
ที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้หลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
มีโอกาสเสี่ยงที่จะต้องเจอกับฝนตกอย่างหนักและทำให้เกิดภัยพิบัตรอื่นตามมา
พื้นที่เหล่านี้ส่วนใหญ่นั้นจะปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ประกอบไปด้วยจังหวัดอำนาจเจริญยะโสธรกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดขอนแก่น
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดบุรีลำสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานี
สังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ให้คุณผู้ชมสังเกตลักษณะการเคลื่อนตัวของพายุนะครับ
สลายตัวแล้วก็กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ

เคลื่อนมาอยู่ในบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทยในค่ำคืนนี้
นั่นก็หมายความว่าสามารถที่จะเหนียวนำให้เกิดกลุ่มฝนเกิดขึ้น
ในบริเวณดังกล่าวได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
นอกจากนี้เองยังมีบทบาทสำคัญในการเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
มรสุมฤดูฝนนั้นมีกำลังแรงขึ้นนะครับ
จึงทำให้ตอนนี้เองฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
ดังนั้นในบริเวณดังกล่าวใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
รวมไปถึงท้องทะเลใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ไปก่อนนะครับ
ที่สำคัญคนกรุงเทพมหานครยังคงมีโอกาสเจอฝนนะครับโดย
ช่วงบ่ายเย็นยังไงต้องติดตามพยากรณากาศอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี่คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ